เหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ลูกน้อยอายุแปดเดือนต้องกลายเป็นเหยื่อเป็นตัวประกันของพ่อค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีนะคะภรรยาเนี่ยหนีไป
แล้วเขาก็เครียดจนทำให้คุ้มคลั่ง
แล้วสุดท้ายเอามีดจี้ลูกสาววัยแปดเดือน
ตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อมค่ะไปดูนาทีที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุหน่อยค่ะ
คุยกับเมียมัน แต่เรื่องเนี้ยถ้าหากจะจบถึงจะต้องเอาฮอไปรับมันพี่ก็ต้อง ถ้าพี่จะต้องเอาฮอไปรับมันให้มาทันเวลาผมอะพี่ก็ต้องทำ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับให้ ได้ได้ แต่เอาลูกให้พี่ก่อนได้ไหมให้แม่พ่อ
ลูกอะ ย่าไปอุ้มหลานมาผมบอกไม่มีใครทำแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรดิเชื่อผมดิ เออเอาไปคอไปประกันเลยมา เออเอาคอไปประกันเลย บอกไม่มีใครทำอะไรก็ไม่มีใครทำอะไร ผมเชื่อพี่นะ ไม่เชื่อพี่ผมไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก
เออให้อยู่กับย่านั่นแหละ
ต่อรองตำรวจค่ะบอกขอเอาฮอไปรับภรรยามาคุยหน่อย
จะปล่อยลูก จะปล่อยลูกแปดเดือนต้องเอาฮอไปรับภรรยามานะคะ
อีกมือนึงก็อุ้มลูกอีกมือนึงก็ถือมีดใครเห็นก็หวาดเสียวค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยอยู่ในลานจอดรถของหอพักที่ตำบลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจไปถึงในบอลในคลิปเนี่ยค่ะก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายบอก
ภรรยาหนีกลับต่างจังหวัดเครียดแล้วทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยงอยากจะให้ภรรยากลับมา
ตำรวจต้องกล่อมเป็นชั่วโมงค่ะถึงยอมวางมีด
แล้วก็ให้แม่ตัวเองเนี่ยมาอุ้มลูกออกไปแล้วหลังจากนั้นก็ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เพราะว่าตำรวจบอกว่ามีอาการคล้ายคนเมาด้วย พ่อของในบอลบอกว่าลูกเนี่ยไปขายกับข้าว
พอขายเสร็จก็ไปกินเหล้ากลับมาก็อุ้มลูกแล้วให้ตนเองเนี่ยไปโทรตามลูกสะพ้ายกลับมา
ถ้าไม่มาลูกบอกจะยอมตายหลังจากนั้นก็ไปเอามีดมาจี้ ลูกสาวนะคะ
เพราะว่าเครียดที่ลูกสะพ้ายหนีไปแต่ลูกสะพ้ายก็ทนไม่ไหว
เพราะว่าเธอถูกทำร้ายแล้วก็ข่มขู่สารพัดพ่อบอกว่าลูกเขาเนี่ยน่าจะเมายาบ้าค่ะ มันส่งเงิน
แล้วมันก็ติดตัวไปมันก็ไปกินเหล้าไงไล่พ่อแม่ออกจากบ้านเลยบอกให้ลูกสาวคนโตมันโทรหา โทรหาเมียให้เมียมาถ้าไม่มามัน มันยอมตายแล้ว ใช่ ก็ถือมีดไง อุ้มลูก อ๋อ เหรอพูดงี้เลยเหรอตอนนั้นมันถืออาวุธอะไรไหม อืมแล้วก็อุ้มลูก กี่ขวบเนี่ยเท่านั้นน่ะ
การหมดเลย นี่อาทิตย์ยังไม่ถึงอาทิตย์มันสองทีแล้วเนี่ย
โชคดีนะคะที่การเกลี้ยกล่อมสำเร็จแล้วก็เด็กน้อยก็ปลอดภัยนะคะ
ตำรวจตรวจปัสสาวะค่ะก็พบว่ามีสารเสพติดค่ะ
ก็แจ้งข้อหาเสพสารเสพติดและพาอาวุธมีด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ